ส่วนที่กำลังลุ้นกันสนุกเลยนะครับกับการแข่งขันฟุตซอลไทยลีกครับ
การท่าเรือนะครับต้องการเก็บชัยชนะในนัดสุดท้ายนะครับ
เพื่อที่จะการันตีในการคว้าแชมป์วันนี้ก็เก็บเกมสำคัญได้
แล้วก็เก็บสามคะแนนสำคัญได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับสำหรับ
อยู่ในคู่นี้ครับการท่าเรือเปิดบ้านพบกับกรม ทางหลวงจังหวะนี้
ซึ่งหากเกมนี้การท่าเรือเก็บสามแต้มได้ก็จะทำให้โอกาสในการลุ้นแชมป์ในนัดสุดท้าย
ก็มีสูงกว่า พี ที ที บลูเวฟชลบุรีแชมป์เก่าครับ เล่นกันไปกันมา
นี่ตอนแรกก็ศูนย์ศูนย์อยู่นะครับแล้วก็เป็นทางด้าน
กรมทางหลวงครับ นาทีที่ สิบ ครับ ได้ประตูขึ้นนำก่อน หนึ่งศูนย์ จากอติราชสิทธิศักดิ์นะครับ
แต่หลังจากนั้นครับเจ้าถิ่นการท่าเรือมาได้ประตูตีเสมอแบบทันควันเลยครับ
หนึ่งประตูต่อหนึ่งจากลูกเตะมุมบอลไปฉลับโดนมาร์กอสวินิซิอุ สเข้าไปนะครับ แล้วลูกนี้โอ้โหยิงอย่างหนักเลยนะครับจังหวะนั้นก็ได้ กดดัน ต่อนิดนึง ใส่มาเอ้าโอ้โห
ได้สองลูกซ้อนๆครับลูกนี้ได้จากไรอันโกเมสนะครับแล้วก็อีกหนึ่งลูกครับ
จังหวะนี้ครับบอลมาถึงแรนโกเมสคนเดิมซ้ำลูกนี้เข้าไปหลังจากที่มันฉลับเสามานะครับ
การท่าเรือก็นำสามประตูต่อหนึ่งนาทีที่สิบเจ็ดนะครับ
กรมทางหลวงก็เล่น power play เลยครับแล้วก็ไล่มาเป็นสองต่อสาม
จากการเข้าชาร์จที่เสาสองนะครับของอธิชัยผู้สวัสดิ์ครับ
จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้นะครับการท่าเรือนำอยู่สามต่อสอง

กรมทางหลวงตีเสมอสำเร็จครับจากการเปิดจากริมเส้น
แล้วก็เป็น ชัยวัฒน์จำกระจ่าง ที่สกัดผิดเหลี่ยมเข้าประตูตัวเอง ไปครับ เข้าประตูตัวเองหรือ เปล่าก็เดี๋ยว ต้องดูอีกทีนะครับเหมือนกัน ธีร ศิลป์กับธีร
เสมอแบบนี้การท่าเรืออยู่นิ่งไม่ได้นะครับก็บุกแหลกแล้วครับ
นาทีที่ สามสิบห้า การท่าเรือหนีไปเป็น สี่ต่อสาม จากธนชัยชมบุญครับ
และนาทีที่ สามสิบเจ็ด นะครับ การท่าเรือก็หนีไปเป็น ห้า ประตูต่อสามจากการยิงของอนุกุลมินีครับ
ก็จบเกมนะครับการท่าเรือเอาชนะไป ห้า ประตูต่อสามนะครับ
เจ้าบ้านเก็บเพิ่มเป็น หกสิบสอง คะแนนครับนำหน้า พี ที บูเวฟอยู่ หนึ่ง คะแนนเท่านั้นนะครับ
แล้วเกมสุดท้ายเนี่ย ถ้าชนะนะครับการท่าเรือจะคว้าแชมป์ทันทีโดยไม่ต้องไป เซฟ
รอลุ้น ผล คู่ของ ชลบุรีครับ ไปดูผลคู่อื่นกันบ้างนะครับ เลี่ยนๆครับโอ้โหฮุบ ไม่ทันอ่า
สุราธานีครับเสมอกับมภาคไป สาม ประตูต่อ สาม แคท เอฟ ซี ครับเสมอกับสมุทรสาครไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง
สองคู่นี้ทำให้แคทเอฟซีมี ยี่สิบเอ็ด แต้มแล้วก็มภาค มี ยี่สิบสอง แต้ม
และสุดท้ายครับมภาคต้องการเก็บ สาม แต้มเหนือสิงห์สมุทรสาครเท่านั้นจึงจะการันตีรอดตกชั้น
ส่วนแคทต้องชนะศรีปทุมและลุ้นให้มอภาคไม่ชนะจึงจะรอดการตกชั้นนะครับ
ส่วนฟุตซอล ยู ยี่สิบ ชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบเก้า รอบคัดเลือกโซนอาเซียนนัดสุดท้ายที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากทีมชาติไทยลงสนามพบกับอินโดนีเซีย
ทั้งคู่ก็การันตีผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายที่เมืองทาบริสประเทศอิหร่านในปีหน้าแน่นอนแล้วนะครับ
เกมนี้ครับไทยชนะอินโดนีเซียไป สี่ ประตูต่อ สอง ก็ทำให้ไทยนั้นเป็นอันดับที่ หนึ่ง ของการคัดเลือกโซนอาเซียนนะครับ
แล้วก็มีอีกสองทีมในย่านอาเซียนที่เข้ารอบสุดท้ายไปก็มีอินโดนีเซียนะครับ
แล้วก็เวียดนามที่เอาชนะมาเลเซียมาสองประตูต่อหนึ่งครับ